ตำรวจกองปราบได้จับผู้ต้องหาที่ร่วมกับพวกที่เป็นพระสงฆ์นะครับ
โฆษณาในสื่อสิ่งพิมพ์อ้างว่าขุดค้นพบพระเครื่องเก่าแก่
พร้อมให้ประชาชนที่สนใจเช่าบูชา
ขณะที่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับว่า
ทำมาแล้วหลายครั้งซึ่งเงินที่ได้บางส่วนจะแบ่งไปสร้างสาราวัด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ของกลางพระเครื่องพิมพ์ต่างๆจำนวนมาก ถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามตรวจยึดได้ พร้อมนายปิยบุ
ประสานกิจวัฒนาอายุ แปดสิบ ปี ผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกง หลังร่วมกับพวกที่เป็นพระสงฆ์ก่อเหตุแอบอ้างลงโฆษณาในสื่อสิ่งพิมพ์ ว่ามีพระร่วงพิมพ์โบราณอายุกว่า สองร้อย ปี หรือพระกรุแตกจำนวนมาก ที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลตะลุง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
พร้อมให้ผู้ที่สนใจเช่าซื้อในราคาองค์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
โดยพระเครื่องทั้งหมดนั้นผู้ต้องหาสารภาพว่า
ได้ซื้อมาจากย่านท่าพระจันทร์ก่อนนำไปฝังดินไว้ตอนกลางคืน
พอถึงตอนเช้าก็ทำท่าทีว่าขุดพบพระโดยบังเอิญ
ก็ได้ไปซื้อพวกเขาได้ไปซื้อพระที่ท่าพระจันทร์พระว่าเป็นพระเก่าแล้วก็เอาไปใส่ไหแล้วก็เอารถเกรด
ไปไถขึ้นมาว่าเป็นพระเก่ากรุแตกครับ จริงๆพระเนี่ยไม่ได้เก่า พระไม่ไม่ได้เก่าครับพระใหม่ครับ การคิดวางแผนกันมานานหรือยังหรือว่าวางแผนกัน ก็

ไปเลยครับ ได้เงินมาก็จะว่าเอาไปทำอย่างนี้แล้วก็ก็ไม่ได้เงินนะครับ ใครบ้างครับที่มีร่วมกันในในความผิดครั้งนี้ครับ ไม่ ไม่ไม่มีครับ

จากการขยายผลเพิ่มเติมยังพบว่า
นายปียบุตรได้ก่อเหตุหลอกลวงผู้เสียหาย
ว่ามีโฉนดที่ดินในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม

ชักชวนให้ผู้เสียหายนำเงินมาถ่ายถอนโฉนดที่ดินดังกล่าว

ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินให้เป็นจำนวนมาก
หลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อนายปียบุตรได้อีก
ด้านพันธ์ตำรวจเอกพันธนานุชนาธรองผู้บังคับการปราบปรามกล่าวว่า
นายปิยบุตรมีหมายจับในคดีลักษณะเดียวกัน

ชัยนาฏและเพชรบุรีจำนวนสามหมาย
รวมมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาท
อยากให้ประชาชนคำนึงถึงว่า
ในเรื่องแบบนี้มันไม่มีอยู่จริงนะครับ

จะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ตระหนักว่า
เงินทองที่ได้มามันไม่ได้ได้มาง่าย
แล้วก็ไปเน้นในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับถ้า
ถ้าจะมีการซื้อขายที่ดินจริงก็ขอดูเอกสารด้วยนะครับ เราจะเป็นทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นแต่ส่วนใหญ่ ทั้งนี้รองผู้บังคับการปราบ
ปรามยังได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ ว่าหากผู้ใดเคยถูกนายปิยบุตรกับพวก หลอกลวงในลักษณะดังกล่าว ให้มาชี้ตัวเอาผิดได้ที่กองบังคับการปราบปราม พร้อมเตรียมขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการ
ต่อไป พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน